เป็นเพลงที่แบบผมแบบตั้งใจแต่งมาก แล้ววันนี้

นะ มา ที่บอกรักรักเพียงแต่เธอ

นะ ที่บอกรักรักเพียงแต่เธอ มีใครร้องได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี
ถ้าเธอต้องการคนที่แสนดี

จะเป็นคนนั้นให้เธอ
เธอต้องการคนที่รัก

แค่อยากจะขอ
ขอให้เธอลอง

อยู่ขอ
ขอให้เธอลองหลับตาแล้วคิดถึงฉันสักที ขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว
ใจที่มีก็ให้เธอไป
และไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมา
ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ
ขอแค่เธอลองเปิดใจรับฉันเข้าไป
ตกลงจะรักรักฉันหรือ
ตกลงรักรักฉันหรือยัง
ท้ายที่เราได้รักกัน
เธอคิดว่าเธอจะรักฉันไปอีกนานเท่าไหร
แต่ฉันไม่เคยเธอสัญญา
เพราะทุกๆครั้งที่อยู่ข้างฉัน
มันก็สุดเกินจะพูดไป
แค่อยากจะ ร้อง
ขอให้เธอลงลงมาทางนี้
มองฉันคนนี้ที่รออยู่
ขอ ร้องขอให้เธอลองหลับตาแล้วคิดถึงฉันสักที

ใจที่มีก็ให้เธอไปและไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมา
ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ ขอแค่เธอลองเปิดใจรับฉันเข้าไป สุดท้ายแล้ว
ใจที่มีก็ให้เธอไปและไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมา
ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ ขอแค่เธอลองเปิดใจรักฉันเข้าไป
ลาลาลาลา
ลาลา
เมื่อ
ขอบคุณครับ อีกเพลงหนึ่ง
เป็นเพลงที่ผมเพิ่งปล่อยเมื่อสอง
สามวันเลย ไม่น่าจะมีคนร้องได้จริงๆอันนี้โอ้แต่วันนี้
แบบบอกว่าตื่นเต้นจริงๆมือผมสั่นแล้วก็แบบดีใจมากที่ทุกคนมานี่แต่ผมแบบขอบคุณจากใจ
จริงๆนะครับผม มาต่อไปผมจะร้องเพลงเลยแล้วกันนะชื่อเพลงแมลงวันครับมา

มาในวันนี้แต่หนึ่งเธอต้องตั้งใจ
ลืมเขาให้ได้ ต่อให้คิดว่าเขาตายจากไป
ตามฉันเป็นได้แค่ที่พักใจไม่มีสิทธิ์ช่วยเธอในการตัดสินใจ เมื่อเขาไม่รักเธอแล้วก็แค่ปล่อย
เขาไป เขาไม่รักเธอแล้วจะไปยื้อทำไม เขาไม่รักเธอแล้วทั้งกายทั้งใจวันนี้หัวใจของเธอสำคัญกว่าเขาไม่รักเธอแล้วก็แค่ เขาไม่รักเธอแล้วจะไปยื้อ
ทำไม เขาไม่รักเธอแล้วทั้งตัวทั้งใจ
วันนี้หัวใจของเธอสำคัญกว่า
กลับบ้านนอนได้แล้วนะฉันเป็นห่วง
เธอก็รู้ต่อให้เธอร้องไห้

ไม่มีไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ไปหาพ่อแม่เธอนะ

เธอเธอเห็นไหมว่ายังมีคน
อีกตั้งมากมายที่เขาพร้อมดูแลและเป็นห่วงเธอเสมอ ขอเสียงให้น้องสาวผมหน่อยได้ไหมน้องกีตาร์วันนี้เขามาร้องกับผมด้วยขอเสียงหน่อยครับขอบคุณครับมา พยายามเต้นให้เหมือนใน เอ็ม วี นะ เธอ
ไหม ที่ฉันรัก
ใคร ฉันรักหมด
ใจทั้งตัวทั้งกายฉันให้ไปโดยไม่รู้ว่าจะต้องเจ็บฉันยืนตากฝนท่ามกลางลม
จะเปียกเท่าไรมันก็ยังทนไหวแต่ว่าในวันนี้ตื่นมาต้อง
เช้าไม่มีเขาแล้วฉันทน ไม่ ไหว ได้อีกที หนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้วขอเสียงหน่อยครับมาวู้ขอเสียงผมหน่อยขอบคุณครับ วันนี้มีคนอยากมามาไม่ทันเยอะมากผมแบบดีใจมากๆวันนี้ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับมา เมื่อเขาไม่

เขาไป เขาไม่รักเธอแล้วจะไปยื้อทำ
ไหม เขาไม่รักเธอแล้วทั้งกายทั้งใจ
วันนี้หัวใจของเธอสำคัญกว่า เขาไม่รัก

เขาไป เขาไม่รักเธอแล้วจะไปยื้อทำไม เขาไม่รักเธอแล้วทั้งตัวทั้งใจวันนี้หัว
ใจของเธอสำคัญกว่า ขอเสียงอีกทีนึง เร็ว เขาไม่ รักเธอแล้วเธอแค่ปล่อยเขาไป เขาไม่รักเธอแล้วจะไปฝืนทำไม

น่าจะมีคนร้องได้เป็นเพลงที่สามแล้วนะ

คนแบบช่วยให้เป็นเพื่อนผมได้ไหมผมจะร้องแล้วทุกคน
ใครร้องไม่ได้ก็ฮัมไป แล้วก็โยกไป เอาให้มันสุดๆเลยนะ
ตอนนี้ก็วันนี้ขอร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายที่
หาแขนเสื้อไม่เจอ
ทุกคนครับช่วยโยกให้ผมด้วยนะผมขอแบบจริงๆเลยนะ
ผมจะเป็นชาวล็อกครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้
จะให้ฉันทำยังไง
มา
ครับ เพลงนี้สำหรับใครที่แบบแอบรักคนอื่นอยู่ รู้เธอมี

ยวกับหัวใจ รู้
รู้เธออาจต้องฝืนและรู้เธอ
คงไม่เลือกใคร ความลับเก็บมันเอาไว้ทำไม
ต้องห่วงฉันจะไม่บอกใคร แต่ที่ โอ้โหดังดังมากอะโอ้โห และไม่ยอมเข้าใจ คิดให้เลิกรักเธอใจฉันคง

หัวใจ ทั้งที่รู้ว่าผิดแต่ไม่คิดจะตัดใจ จะให้ฉันทำยังไง เมื่อสมองมันไม่สั่งให้หัวใจ
ได้แต่ที่ฉันนั้นยังไม่รู้ และไม่ยอมเข้าใจ
ที่เลิกรักเธอใจฉันคงทนไม่ไหว มา เธอจะให้ฉันทำยังไง เมื่อมันรักเธอทั้งหัวใจ ทั้งที่รู้ว่าผิดแต่ไม่คิดจะตั้งใจ จะให้ฉันทำยัง
ฉันควรทำอย่างไร
หรือฉันควรตัดใจจากเธอตอนนี้
หรือว่าจะทนฝืนอยู่ต่อไป

ถ้าเบื่อวันไหนก็คงโยนทิ้ง

ขอเสียงอีกทีเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วขอหน่อยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะ มา สุดท้ายแล้วฮะ เธอจะให้ฉันทำยังไง

เธอหมดหัวใจ ที่

ผิดอาจไม่คิดจะต่าง
ใจ จะให้ฉันทำยังไง
เมื่อสมองมันไม่สั่งให้หัวใจ
เธอก็ไม่รู้ฉันควรทำอย่างไร ฉันก็รู้ว่าผิดแต่ไม่คิดจะตัดใจ
จะให้ฉันทำยังไง
ฉันคนเลวแล้วแต่ก็มีหัวใจ ที่รักเธอแม้รู้ต้อง
เจ็บเพียงใด ขอบคุณครับ มีอีกเรื่อง
งหนึ่งที่แบบถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เพลงสุดท้าย
จะร้องเพลงแรกแต่เป็นเสียงหมานะเอ้า เราต้องอดทนผ่านมันไป

ได้ไหม เฮ้ย กรี๊ดดังกว่าผมอีกอะ เอ๊ะสวัสดีครับเลย สวัสดีครับสวัสดีครับดังๆ
หล่อกว่ากันอาเธอร์แน็กกับแน็กกับอาเธอร์ โอ้ยนี่ดีมา นาแน็ก
วันนี้หลานผมจะมาเต้นกับผมเพลงสกูบี้ดูนะ
โอเค ใครร้องได้ช่วยไม่เรียกร้อง

มา อาเธอร์หอนด้วยไหม
ลองดูเต้นเดือเดี๋ยวให้อาเธอร์เต้น มามามามา

ฉันก็พร้อม
จะเป็นคนนั้นให้เธอ
Go run.

แต่คิดดูฉันสักที มา

มาเธอมาพร้อม เธอมี

และไม่ได้ ให้ผม
ไม่เพราะฉันรักเธอ ก็แค่
เริ่มเปิดใจรักฉันเข้า
ตกลง

ยัง
ตกลงกันแล้วนะ

เดี๋ยวเจอ

ได้รักกัน
เธอคิดว่าเธอจะรักฉัน

ฉันไม่คอยเธอสั

แค่อยากจะขอ ร้อง
ขอให้เธอลองมองมาทางนี้มองฉัน

รออยู่ขอ ร้อง ขอให้
เธอลองหลับตาแล้วคิดถึงฉันสักทีมาเต้นกันครั้งสุดท้ายแล้วมา One two.
Three, four. ใจที่

บายและไม่ได้หวัง

เธอต้องคืนกลับมาที่เธอ

ปล่อยปล่อยไม่ได้รัก

เพราะฉันรักเธอ
ขอแค่เธอลองเปิดใจ

He will.

นานานานานา
เหมือนหุ่นยนต์นะผมว่า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ผม ผมว่าแล้วแน็กชาลีนะคะ เป็นไง
ไม่มีใครร้องตามแน่ เขาอาจจะลองได้นะ